ทีนี้มาดูเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ระลอกที่สามกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะคะตัวใหญ่เลย
วิกฤตหนักโควิดกลายพันธุ์ติดบานทะโร่เจ็ดร้อยแปดสิบเก้ารายนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นตัวเลขที่หลายคนตกอกตกใจนะคะ
ตอนนี้คือยอดผู้ป่วยสะสมทะลุสามหมื่นหนึ่งพันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วเมื่อวานเป็นข่าวร้ายมีคนเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งศพด้วยนะคะ
เป็นชายไทยอายุหกสิบแปดปีชาวจังหวัดนครปฐม
แต่คุณผู้ชมสิ่งที่น่ากังวลอีกครั้งหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งสำหรับ
โควิดที่มันระบาดระลอกนี้คืออะไรทราบไหมคะ
อาการใหม่ถูกเลยใช่ไหมก่อนหน้านี้เราท่องกันอะไรนะคะ
จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รู้รสตัวมีอาการตัวร้อนเจ็บคอ
ไม่ใช่แล้วก็นะคะคุณหมอนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะคะอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านบอกว่า
คือมันมีข้อสังเกตอาการใหม่นะคะตาแดงตาแดงเพิ่มขึ้นมานะคะ
อาการตาแดงมีผื่นคันไม่มีไข้ ลิ้นยังได้รับรสเหมือนเดิม นี่ไง
ที่ไอเราเอายาดมมาพี่เบิร์ต
เราก็พยายามดมนะเช็คว่าเราได้กลิ่นหรือเปล่าเออได้กลิ่นอยู่
ก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นทางการจากนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์

ที่ไปติดจากคลัสเตอร์ทองหล่อนะคะ
จากเดิมที่ก๊อฟบอกไปเราแนะนำกันว่า
คนที่มีอาการเหล่านี้ก็คือระลอกหนึ่งระลอกสอง

ถ้ามีอาการไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรส
นี่คืออาการระลอกหนึ่งระลอกสอง
แต่ระลอกใหม่ระลอกที่สามจากการตรวจสอบทางคลินิกของผู้ป่วย
คุณหมอโอภาษย์บอกว่าส่วนใหญ่เป็นนุ่มสาวและพบว่าจะ
มักจะมีอาการเพิ่มเติมคือ

มีน้ำมูกไหล ส่วนใหญ่ไม่มีอาการไข้

เพราะฉะนั้นคุณหมอโอภาษย์บอกว่าใครมีอาการเหล่านี้
ขอให้ระมัดระวังและรีบไปพบแพทย์นะคะ
เพื่อที่จะทำการตรวจสอบต่อไป
แล้วที่สำคัญตอนนี้นะคะคุณรู้ไหมว่า
ไอ้ระลอกที่สามเนี่ยเวลาถ้าสมมุติว่าดิฉันไปรับเชื้อจากก๊อฟอย่างนี้
เมื่อก่อนต้องรอกี่วันนะ สิบถึงสิบสี่ วัน
หรือยี่สิบเอ็ดวันถึงจะมีอาการหรือว่าตรวจพบเชื้อ
ล่าสุด สองถึงสาม วันตรวจพบเชื้อนะจ๊ะ
เพราะมันแรงมันเป็นเชื้อพันธุ์ที่มันระบาดแรงและเร็ว
ครับนะฮะนี่มันน่ากลัวนะ
ตามดูไลฟ์เขาเขาตาแดงนะเห็นไหมเขาก็มีอาการแบบนี้
พบผู้ติดเชื้อ ยี่สิบสอง ราย รวมเป็นตอนนี้ สามสิบเก้า ราย ใครกลับบ้าน
โคราชระวังด้วยนะครับนะฮะในเวลาสามวันเนี่ย
คนติดเชื้อเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับท่านผู้ว่าโคราชเอง
คุณวิเชียรจันทราโนไทยท่านก็บอกว่าตัวเลขนี้
ถือว่ามันหนักแล้วนะแล้วน่าหนักใจนะ
ผู้ป่วยส่วนใหญ่อยู่ที่อำเภอเมือง ยี่สิบสี่ ราย
อำเภอสูงเนินสี่รายอำเภอชุมพวงสี่ราย
พิมายสองรายครับนะฮะโนนไทยด่านคุณทศศรีคิ้วปากช่องและปาก
ทงชัยอำเภอละหนึ่งรายก็กระจายไปเยอะแล้ว ครับ
ส่วนใหญ่ลามมาจากไหนล่ะนั่นนะฮะสถานบันเทิงทองหล่อล่ะครับ
กลับไปกันนะฮะแล้วก็เอาเชื้อไปแพร่นั่นนะครับ

ก็เลยขอความร่วมมือชาวโคราชนะฮะ
คนที่ไปโคราชทุกคน
สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
เลี่ยงการไปพื้นที่แออัดรวมตัวกันเยอะ
นะเพราะว่าไทม์ไลน์หลายคนที่เดินทางไปเนี่ย
ไปตลาดใหญ่ทั้งนั้นไปห้างนะฮะ
สถานบันเทิงที่โคราชก็ติดกันมา
ก็กำชับว่าพื้นที่ที่มันเสี่ยงก็ต้องปิด
ปิดให้หมดสถานบันเทิงสถานบริการผับบาร์
คาราโอเกะอาบอบนวดห้ามรวมกลุ่มกันเกินหนึ่งร้อยคน
เน้นย้ำด้วยว่าใครเดินทางกลับไป
จากพื้นที่เสี่ยงแล้วกลับไปโคราชเนี่ย
คุณต้องไปรายงานตัวกับอสมในพื้นที่ด้วย
สมมุติคุณไปจากชนบุรีกรุงเทพสมุทรประการ

เขาจะได้คัดกรองทำประวัติแล้วก็ปฏิบัติ
มาตรการที่เขากำหนดเอาไว้อย่างเคร่งครัดนะครับ
คือถ้าเกิดว่าตอนนี้ไปสำรวจตรวจสอบ จังหวัดต่างๆมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว
ว่าถ้าเกิดว่าใครมาจากพื้นที่เสี่ยงประกอบด้วยห้าจังหวัด
กรุงเทพปฐุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการนครปฐม
ท่านเหล่านี้ต้องมีการกักตัว สิบถึงสิบสี่ วันนะคะ
ล่าสุดเนี่ยสามสิบสามจังหวัดอย่างนครภาคอีสานเนี่ยนะคะ
ก็จะมีชัยภูมินครปฐมบึงกาลบุรีรำมหาสารคามมุกดาหารยะโสธร
เลยสกลนครหนองคายหนองบัวลำพูอำนาจเจริญอุดรธานี
แล้วคาดว่าโคราชนครราชศรีมาที่ก๊อฟอ่านไป
น่าจะประกาศเร็วนี้แล้วค่ะ
อยากเห็นภาพคนที่กลับบ้านไปบุรีรำนะครับ
ก่อนที่จะให้ผ่านเข้าเมืองอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ดีนะ
ส่วนภาพของโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลสนาม
เราเห็นกันแล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์บอก
ทำไมมันดูอยู่ไม่สบายเลย
ถ้าไม่อยากไปโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลสนามนะครับ

ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะตั้งโรงพยาบาลสนามที่
ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ

เพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่อาการไม่รุนแรง
หลังจากพบผู้ป่วยรายใหม่เมื่อวานนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก รายนะครับ
สะสมรวมสามร้อยแปดสิบเอ็ดรายครับ
ล่าสุดกองพลทหารราบที่เจ็ดนะครับ
นำกำลังทหารไปขนย้ายนะฮะเตียงอุปกรณ์สำหรับดูแลผู้ป่วย
จากส่วนราชการภาคเอกชนแล้วก็โรงแรมต่าง

มาตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมครับ
จากเดิมรองรับผู้ป่วยได้สี่ร้อยเตียง
ตอนนี้เพิ่มเป็น หนึ่งพัน เตียงแล้วในขณะนี้
โรงพยาบาลสนามใช้กับใครบ้าง
ใช้กับคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
อยู่ระหว่างการรักษาแล้วก็อาการไม่รุนแรง
หลายคนอย่างที่บอกไปพอไปเห็นภาพนี้ก็ออกมาบ่นกัน
ผมก็นะฮะอย่างที่บอกครับ

โรงพยาบาลสนามผมบอกเลยว่ามันไม่สะดวกสบายหรอกครับ
แต่ที่ต้องมีเพราะต้องเผื่อไว้ครับ
เพื่อสถานการณ์มันนำไปสู่จุดนั้น
เพราะว่าเอกชนโรงพยาบาลต่างเองก็รับไม่ไหวเหมือนกันนะ
ไม่รับตรวจเพราะว่าบางทีถ้าเกิดตรวจเสร็จปุ๊บ

พอรักษาฟรีปุ๊บเอาเข้าไปนอนเตียงมันก็ไม่พอ
พอเพราะมีผู้ป่วยโรคอื่นอีกมากมาย